เรื่องของเทคโนโลยีนั้นสามารถเพิ่มประสิทธิภาพการให้บริการได้นะครับ
ธุรกิจประกันภัยก็เหมือนกันก็มีการนำเทคโนโลยีมาใช้
เทคโนโลยีนี้จะเข้ามาเพิ่มเรื่องของความปลอดภัยการขับขี่รถยนต์ให้กับประชาชนผู้ใช้บริการได้อย่างไร

เราจะคุยกันกับคุณจิปภานัทธนคุรุธรรมครับเป็นผู้จัดการฝ่ายทรัพยากรบุคคลกรุงเทพประกันภัย
ความท้าทายในธุรกิจประกันภัยในทุกวันนี้นะคะ ดูเหมือนจะว่ามีการแข่งขันในเชิงการตัดราคานะคะ
เป็นยุทธวิธีหลักของการตลาดเลยนะคะ ซึ่ง การแข่งขันในลักษณะนี้ในการตัดราคาเนี่ยจะดีกว่าไหม ครับ
ถ้าผู้บริโภคจะได้รับการบริการที่ดีขึ้นจากการแข่งขันในการเพิ่มประสิทธิภาพการบริการของแต่ละบริษัทนะคะครับ
ซึ่งการก้าวทันเทคโนโลยีเนี่ยสำคัญมากๆนะคะ เราจึงคิดว่าเอ๊ะจะทำอย่างไรให้เทคโนโลยี ดีๆนะคะ
เข้ามามีส่วนร่วมกับการทำประกันภัย เพื่อที่จะพัฒนาประสิทธิภาพในการให้บริการกับลูกค้านะคะ
แล้วก็ทำการประมวลผลให้กับผู้ขับขี่ออกมานะคะ ซึ่งตัวเนี้ยผู้ขับขี่สามารถดูได้จากโทรศัพท์มือถือหรือผ่านหน้าเว็บไซต์
ครับ คุณผู้ชมฟังแล้วคงจะมีคำถามเหมือนกันกับผมว่า และประกันแบบนี้มีความแตกต่างจากประกันรถยนต์ทั่วไปที่ใช้งานกันอยู่อย่างไรบ้างครับ
นอกจากจะได้รับความคุ้มครองประกันภัยรถยนต์ประเภทหนึ่งแล้วเนี่ยเรายังมีฟังก์ชันพิเศษนะคะที่ลูกค้าจะได้รับความอุ่นใจในทุกการขับขี่นะคะ
ไม่ว่าจะเป็นความสามารถที่ระบบสามารถเก็บได้ว่าตัวรถเรานั้นอยู่ที่ใดนะคะ เป็นการแจ้ง location ของตัวรถ
เพื่อให้คุณพ่อคุณแม่นะคะที่ให้บุตรหลานใช้รถใช้ถนนเนี่ยก็เกิดความสบายใจในการใช้งานของบุตรหลานได้ด้วยนะคะ
แล้วก็ยังมีฟังก์ชันอื่นๆนะคะ เช่นบริการ logbook หรือบันทึกการใช้งานของตัวรถ
ไม่ว่า จะเก็บในเรื่องของเส้นทางที่เราขับขี่ไประยะเวลาในการเดินทางนะคะ หรือความเร็วในการขับขี่อืม
รวมถึงแสดงผลการใช้งานที่มีความเสี่ยงในการขับขี่ด้วย เช่นเราขับไปแล้วเกิดมีโค้งหักศอก แล้วเรา ก็เลี้ยวกระทันหันเลยนะคะ อืม
หรือจะเป็นในลักษณะของการเบรกอย่างกระทันหันคือเบรกรุนแรงมากนะคะก็ส่งผลให้มีความเสี่ยงเกิดขึ้น
หรือจะเป็นในลักษณะของการเร่งความเร็วนะคะขึ้นอย่างรุนแรงเลยนะคะ
อันนี้ก็จะ เป็นการตัวบอกให้เราทราบได้ว่าเอ๊ะเราขับขี่นั้นมีความเสี่ยงมากแค่ไหนอย่างไรนะคะอืม
รวมถึงอีกบริการหนึ่งที่ดีมากๆเลยนะคะ คือการประมวลผลคะแนนการขับขี่ในทุกๆทริปของเรานะคะ
ช่วยให้เรารู้ได้ว่าเรามีคะแนนการขับขี่เนี่ยดีหรือไม่ดีอย่างไรนะคะ
เหมือนเรามีคนใกล้ชิดนะคะนั่งไปกับเราด้วยตลอดเวลานะคะ
เพื่อจะบอกเราว่าผลการขับขี่ในครั้งนี้นั้นมีผลคะแนนสูงหรือต่ำอย่างไรนะคะ
หากว่าผู้ขับขี่เปิดใจกว้างที่จะรับรู้ข้อมูลคะแนนตรงนี้นะคะ
ครับ ก็สามารถนำผลการขับขี่เนี่ยไปปรับปรุงพัฒนาตนเองได้
เช่น ถ้าเราเห็นว่าคะแนนการขับขี่เรานั้นค่อนข้างต่ำนะคะ
เราก็พัฒนาพฤติกรรมการขับขี่ของเราค่ะ ให้ดีขึ้นเรื่อยๆ โดยติดตามจากผลคะแนนอันนี้นะคะ
ซึ่งเมื่อเราขับดีขึ้นผลคะแนนก็จะดีขึ้น
เมื่อผลคะแนนดีขึ้นก็เชื่อว่านะคะทุกๆผู้ขับขี่ก็จะทำให้อุบัติเหตุบนท้องถนนเนี่ยลดน้อยลงด้วยนะคะ
เมื่ออุบัติเหตุลดน้อยลงนะคะทุกสิ่งอย่างก็จะ ถูกได้รับการดูแลที่ดีขึ้นด้วย
นอกเหนือจากนี้แล้วเนี่ยการเก็บข้อมูลต่างๆเหล่านี้ก็สามารถทำให้บริษัทประกันภัยค่ะ
สามารถประเมินระดับความเสี่ยงได้ดียิ่งขึ้น แม่นยำยิ่งขึ้นด้วยนะคะ
รวมไปถึงในอนาคตอันใกล้ค่ะ หากว่าเรามีการเก็บข้อมูลในลักษณะนี้แล้วนะคะ
ก็สามารถทำให้เราเนี่ยกำหนดอัตราค่าเบี้ยประกันภัยที่ดีขึ้นโดยที่ลงไปที่ในรายบุคคลเลย
นะคะในอนาคตก็สามารถทำได้ด้วย
วันนี้ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ คุณจิปภาณัฐนคุรุธรรมค่ะยินดีค่ะ
ผู้จัดการฝ่ายทรัพยากรบุคคลกรุงเทพประกันภัย